มาติดตามความคืบหน้ากรณีที่ผู้หญิงคนหนึ่งไปฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
ทีนี้เขาบอกว่าหลังจากนั้นห้าวันเธอมีอาการวูบถึงสองครั้ง
แต่ครั้งที่สองเนี่ยปั๊มหัวใจและไม่กลับคืนมานะคะ
สุดท้ายเธอเสียชีวิตเนี่ยนะคะทางผอโรงพยาบาลหาดใหญ่
ก็พยายามค่ะพยายามจะหาคำตอบอยู่นะคะ
ว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับการรับวัคซีนหรือเปล่านะคะ
แต่พาคุณผู้ชมย้อนไปดูเหตุการณ์กันก่อน
เรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากเพื่อนของผู้เสียชีวิตค่ะ
บอกเล่าประสบการณ์เป็นการเล่าเรื่องผ่านเฟซบุ๊กนะคะ
หลังจากที่เธอบอกว่าไปฉีดวัคซีนซีโนแวคสิบสี่พฤษภาคม
แต่ปรากฏว่าเพื่อนของเธอเสียชีวิตค่ะ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวนริลินอ่างทองอายุสามสิบสองปีเป็นชาวยะลา
เสียชีวิตจากอาการเลือดอุดตันในปอด
โดยก่อนหน้านี้ สิบสี่ พฤษภาคมค่ะ เธอไปฉีดวัคซีนซีโนแวคที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
ต่อมา สิบเก้า พฤษภาคมมีอาการวูบอ่อนแรงเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนอาการก็ดีขึ้น
เมื่อช่วงเช้า ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม วูบหมดสติอีกครั้งค่ะ
ครั้งนี้ถูกส่งตัวเข้ารักษาที่โรงพยาบาลหาดใหญ่อาการสุดเลยค่ะ
จนกระทั่งเสียชีวิตเสียชีวิตจากอาการลิ่มเลือดอุดตันในปอด
ซึ่งเพื่อนของผู้เสียชีวิตกังวลว่า อาการแบบนี้มันจะไปเกี่ยวข้องกับการที่เธอไปรับวัคซีนมา
เมื่อประมาณสองสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ
ล่าสุดในแพทย์พีรพงศ์ภาวะสุทธิภัยศิษย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลหาดใหญ่ชี้แจงค่ะ
บอกว่าผู้ที่เสียชีวิตรายนี้มาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหาดใหญ่จริงประมาณ สิบสี่ พฤษภาคม
ส่วนการหาสาเหตุการเสียชีวิตที่มันเกิดจากอะไร
ทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญกำลังพิสูจน์ว่ามาจากสาเหตุใดกันแน่
แต่จะเกี่ยวข้องกับการฉีดวัคซีนหรือไม่นั้นต้องรอผลการสอบสวนที่แน่ชัด
ผลการพิสูจน์จะรายงานไปยังกระทรวงสาธารณสุขและสบค.
เป็นผู้แถลงข้อมูลที่ชัดเจนต่อไปค่ะ
ด้านผู้ว่าเองนะคะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาระบุว่า
ต้องรอการสอบสวนโรคก่อนว่าสาเหตุที่แท้จริงเกิดจากอะไร
ขออย่าฟันทงว่าเกิดจากการฉีดวัคซีนซีโนแวคค่ะ
ส่วนบรรยากาศการรดน้ำศพของนางสาวนเรลินที่วัดสิริปุณาราม

ชาวบ้านในพื้นที่และญาติญาติที่ทราบข่าวเดินทางมาร่วมงานด้วยความอาลัยนะคะ
พัชรีอ่างทองแม่ของผู้เสียชีวิตเปิดเผยว่า
วันที่ลูกสาวเสียชีวิตมีอาการวูบในห้องน้ำอีกครั้ง
และศีรษะไปกระแทกอ่างล้างหน้าและทีนี้ก็เกิดการล้มลง
ลูกสาวจึงใช้วิธีการปลาสิ่งของในห้องน้ำให้แฟนได้ยิน
ตอนนั้นลูกสาวหายใจไม่ออก
แฟนก็ช่วยปั๊มหัวใจก่อนจนเริ่มดีขึ้นได้ระยะหนึ่ง

เรียกรถพยาบาลไปส่งที่โรงพยาบาลหาดใหญ่
หมอช่วยกันเต็มที่เต็มความสามารถ
จนกระทั่งลูกสาวเสียชีวิต
ซึ่งทางครอบครัวและญาติไม่ติดใจสาเหตุการเสียชีวิต
เนื่องจากทราบนะคะทราบข้อมูลของลูกสาวดี

และที่ผ่านมารับประทานยาคุมกำเนิดด้วย

ที่นำประสบการณ์การฉีดวัคซีนมาเปิดเผย

เกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานยาคุม
มันจะมีโอกาสเกิดริ่มเลือดสูง

เป็นกรณีอุทาหรณ์ให้กับคนทั่วไป
ว่าอันนี้คือเธอไปคุยกับคุณหมอ
แล้วก็อ่านข้อมูลจากอินเตอร์เน็ตมาด้วย

เธอบอกว่านี่อาจจะเป็นอุทาหรณ์
ให้กับคนทั่วไปว่าควรหยุดรับประทานยาคุมกำเนิด

แต่ทีนี้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร
เดี๋ยวผู้เชี่ยวชาญรวมถึงสวบค.
จะแถลงถึงกรณีนี้อีกครั้งนะคะ
ก็ควรจะต้องมีการแถลงยืนยันด้วยนะคะ
เพราะว่าในข้อกำหนดต่างมันไม่ได้มีข้อห้าม
เกี่ยวกับเรื่องการงดยาคุมหรือว่าการทานยาคุมอะไรเลย
ในการไปฉีด วัคซีนหรือรับวัคซีนนะ คะ ค่ะ ค่ะ